ค่ะมาดูเรื่องของ ข้อสอบของน้องป .ความทุกข์หนึ่ง
ดูแล้วในโซเชียลเนี่ยพี่มิ้วเปิดดูแล้วแบบ
ยากนะตกใจว่าเอ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ? ที่เป็นประเด็น
บอกว่าประเด็นหลักคือข้อยี่สิบเอ็ดกับข้อยี่สิบสอง

ผมยังไม่รู้เลยว่าข้อ ยี่สิบเอ็ด กับข้อ ยี่สิบสอง มันตอบว่าอะไร

นี่ข้อสอบเข้าปหนึ่งเท่ากับว่าเป็นข้อสอบของเด็กอนุบาลนะครับ
อายุไม่ถึงเจ็ดขวบนะประมาณเจ็ดขวบได้
หกขวบประมาณนี้เพราะปหนึ่งประมาณเจ็ดขวบ

เรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยออกมาจาก

ก็มีการโพสต์ภาพหนังสือแนวข้อสอบวิชาสังคมศาสนาแล้วก็วัฒนธรรม
สำหรับการสอบเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหรือว่าชั้นป .หนึ่ง
แล้วก็มีการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะว่า
เดี๋ยวก่อนยากไปหรือเปล่าคำถามสำหรับเด็กในวัยนี้
พาคุณผู้ชมไปดูคำถามข้อ ยี่สิบเอ็ด กับ ข้อ ยี่สิบสอง ที่เป็นประเด็น ถามว่า

ข้อใดไม่ใช่หลักการสำคัญของประชาธิปไตย

มีเรื่องของ การมีส่วนร่วม
มีเรื่องของหน้าที่หลักความเชื่อทางศาสนา

การปฏิบัติตามข้อตกลงภายในบ้าน
ตรงกับหลักประชาธิปไตยข้อใด

หลักสิทธิหลักนิติธรรมหลักเสรีภาพ

ว่ามันจะเป็นหลักนิติธรรมหรือเปล่า

พวกเราเองวัยขนาดนี้ยังต้องมานั่งคิด
แล้วก็วิเคราะห์ใช้เวลานานเลยว่า

แล้วน้องวัยอนุบาลหกเจ็ดขวบที่เขายังวิ่งเล่นอยู่

คือชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ

เกี่ยวกับหลักประชาธิปไตยอย่างถ่องแท้หรือเปล่า
ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าโอเคประชาธิปไตยก็คือ
สิทธิของคนสิทธิของประชาชนคนไทย

ถ้าลงในรายละเอียดปลีกย่อยแบบนี้เนี่ย

เพราะว่ายอมรับเลยผู้ใหญ่หลายคน

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็ มามาวิพากษ์กันว่า โอ้โห ลูกฉันต้องตอบคำถามอะไรยากๆ แบบนี้ เลยเหรอ อืม ค่ะ ถามว่าลูกฉันจะเข้าปหนึ่งได้ไหมถ้าจะถามกันขนาดนี้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์สำนักงาน
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐบอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะ

ที่มาโพสต์มาแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย

เป็นแนวข้อสอบสำหรับสอบเข้าเรียนในโรงเรียนเอกชน

แต่ยอมรับว่าเด็กนักเรียนในชั้นปหนึ่ง
มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับหลักสิทธิพลเมือง

แนวข้อสอบอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหมือน
เวลาเราเรียนหนังสือเราจะต้องมีการทำพรีก่อน

เพื่อวัดผลว่าก่อนเรียนและหลังเรียน

เด็กรุ่นนี้มีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเท่าไหนหรือเปล่า

คุณผู้ชมว่าไงคะต้องถาม คุณผู้ ชมดีกว่าคุณผู้ชมว่าไงคะว่า ว่ามันยากไปไหมคะ นั่นน่ะสิเออให้คุณผู้ชม ส่งมาดูหน่อย

เครียดแทนมากต้องบอกเลยว่าเด็กสมัยนี้เนี่ย
ต้องยอมรับจริงว่าเก่ง